ใครที่มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
อย่าตัดสินคนที่เลวเพียงครั้ง แต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในใจ
เพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่ อาจจะชั่วร้ายกว่าคนเลวๆอย่างฉัน
ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อยมากปนกันไป
อย่าตัดสินคนที่เลวเพียงครั้ง แต่จงฟังเหตุผลที่อยู่ในใจ
เพราะคนที่เธอคิดว่าดีว่าใช่ อาจจะชั่วร้ายกว่าคนเลวๆอย่างฉัน
ไม่มีใครที่มันดีเต็มตัวไม่มีใครที่มันชั่วเต็มร้อย
สิ่งดีๆฉันก็เคยทำบ่อย สิ่งเลวก็น้อ
อุ้ยอุ้ย
จูนก่อนจูนก่อนไม่รู้อะไร
เข้าสิง นี่เราเป็นอะไรกันเนี่ย เราเอียงใช่ไหม
เราอินจนถึงขนาดนี้ใช่ไหมคะเนี่ย เออ

แต่คนริมซ้ายนู้นถ้าจะอินหนักเลยนะคะ
เออถ้าโทษนะคะคุณคุณเป็นอะไรคะนั่นน่ะ
ฉันเนี่ยเนยพัสวรรณค่ะ

แต่เสียงไม่ใช่นะเสียงคุ้นนะ

เนยเนยเนยชิสา

ก็เลยแปลงร่างกลายเป็นคุณเนย

ฉันก็ต้องเข้าไปแบบนี้แหละค่ะ อ๋อไปเป็นอะไรเข้าไป

ก็เป็นภรรยาเก็บแต่ว่าก็เด็ดนะคะ
คนนี้คือสามีของคุณทั้งสองเหรอคะ ใช่ค่ะเดี๋ยวนะคะคุณ

จริงคุณเป็นใครคะ เป็นโอ๊ตคู่กัดครั
แสดงว่าคุณคนนี้คือสามีของคุณห้างสองหรือคะ

ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยเพลงประกอบละครสิรานีที่รักที่ตอนนี้นะหลายคนกำลังตั้งอกตั้งใจฟังไม่ว่าจะ

เฟซบุ๊คหรือว่าทางโซเชียลมีเดียของไทยรัฐฟังไว้ก่อนเพราะเดี๋ยวจะได้ดูละครกันแล้ว

และซีรีส์ที่ตามมาละครที่ตามมาก็ต้องเข้มข้นมาก
ใช่ครับสี่ราณีมันมันเอ่อเป็นไอเดียมาจากอะไรเหรอฮะ
พูดถึงซีรานีดิฉันเชื่อว่านะรุ่นคุณพ่อคุณแม่คงคุ้นเคยเป็นอย่างดี
เพราะว่าซีรานีเนี่ยเป็นคอลัมป์ตอบปัญหาหัวใจในหนังสือพิมพ์ไทยรัฐ
ซีรานีตอบปัญหาหัวใจใครมีความทุกข์มีความกังวลเรื่องของความรัก
มักจะเขียนจดหมายมาแล้วก็ช่วยตอบคำถามให้กับผู้ฟังผู้อ่าน
โอ้รักสามเศร้าสี่เศร้าห้าเศร้าแปดเศร้าอะไรก็ถามมาได้หมดเลยว่างั้น
มากมายว่าแต่พวกคุณสองคน มีคำถามเกี่ยวกับความรักกันหรือเปล่า ค่ะ อะลองไหมลอง
ลองไหม เดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวอันนี้คือตัวปัญหา นี่คือตัวปัญหา

ทำยังไงคะ ถ้าสมมุติว่ามีคนค่ะ
มารุมเยอะแยะ รุมตบเหรอคะ

แล้วอย่างคุณจูด้ง ทำยังไงให้สามีไม่เที่ยวคะ อืม เออ อันนี้ถามปัญหาตัวเอง เป็นคำถามที่เชื่อว่าหลายคนก็

แล้วก็รวบรวมเอาคำถามเหล่านี้

เพราะว่าเรามีเรื่องราวความรัก

และที่สำคัญเพลงเขาก็ฮิตเหมือนกัน
ไม่ดีเต็มตัวไม่ชั่วเต็มร้อยค่ะ

คุณเนยพัสวรรณนั่นเองนะคะ

ลักษณะของการประกวดร้องเพลง แล้วก็แต่ละเพลงของเธอตั้งแต่เริ่มต้นมาใน YouTube
เกินสิบล้านวิวร้อยล้านวิวก็มีบางเพลง
เสียงเธอเนี่ยมันโอ้โหกระแทกใจ
และโดยเฉพาะคนที่มาแต่งเพลงให้
คนที่มาแต่งเพลงให้ก็แต่งเพลงให้นักร้องหลายคน
ทะลุร้อยล้านวิวมาแล้วนะคะก็คือคุณนิกสเลอปี้นั่นเอง
เพราะฉะนั้นเป็นการยืนยันว่าทั้งคนร้องและคนแต่งเพลงนี้จะแซ่บแน่นอนค่ะ
แน่นอนเพลงที่เราเคยได้ยินกันดังทั่วบ้านทั่วเมืองก็คือ
รักคนมีสองคนคุณนี่สเลอปี้แต่งเห็นไหม
แบบนี้เพลงดังขนาดนี้มันต้องได้ฟัง

โจด้ง คุณไปดูคุณไปดูซะก่อน
เริ่มมาแล้วใช่ไหม เดี๋ยวคุณต้องทำแล้วเนี่ย
คุณใส่ชุดนี้วันนี้คุณก็ถือโอกาสทำไปเลย
เออเอาจริงเพลงติดหูจริง
แล้วก็เป็นเพลงที่สะท้อนถึงความเป็นจริงของมนุษ
เพราะฉะนั้นฟังเพลินแล้วก็อย่าลืม

ละครเขาจะมีออนแอร์แล้วนะคะวันเสาร์ที่
พฤศจิกายนเวลาหกโมงเย็น

อ่าเฉพาะตอนแรกเขาบอกว่ามันเข้ม

คลั่งเข้มข้นแล้วนะคะในเรื่องวังวนชู้
ย้ำนะคะเสาร์หน้าเสาร์ที่สิบแปดพฤศจิกายน
ได้รู้จักทั้งเพลงได้รู้จักทั้งเรื่องราว